อะไรที่ทำให้เรานั้นมีความสุขก็บอกกันมาเถอะคุณผู้ชมฮะ
ส่งมาช่องทางไลน์แล้วก็เฟซบุ๊คแฟนเพจคุณผู้ชมส่งมาเยอะนะ
ส่งกันมาเยอะเลยแต่ว่าเราเนี่ยสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขก็คือการที่มาเจอกับคุณผู้ชม
แล้วคุณผู้ชมส่งข้อความมาคุยกันแบบนี้เป็นประจำ
แล้วความสุขของผมคืออะไรรู้ไหมในช่วงนี้คือเฟสชิลผมใส่เฟสชิลแล้วผมมีความสุขมากเลยนะ
ใส่แล้วแบบมันดูแบบว่าป้องกงป้องกันดูแล้วปลอดภัยขนาดตอนนอนผมยังต้องใส่เลยนะเนี่ย

ดูไม่จริงใจอะ ดูแบบไม่จริงใจเลยอะ
แต่จริงแล้ววิธีการป้องกันตัวเราก็รู้กันดีอยู่แล้วว่าควรทำยังไงบ้างสวมใส่หน้ากากอนามัยล้างมงล้างมือแต่ว่าอีกหนึ่งความสุขที่คุณผู้ชมส่งมาบอกเราก็คือนี่ค่ะ

ปลดล็อกระยะที่สี่แล้ว
วันที่สิบห้ามิถุนายนนี้ ครับผม
เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ก่อนอื่นเลยเราต้องไปอัปเดตยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยของวันนี้กันก่อนนะคะ
ล่าสุดเลยวันนี้มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นยังไงบ้างไปดูกันนะคะ
วันนี้นะคะ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นมาทั้งหมด ห้า รายด้วยกันนะคุณผู้ชม
และไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มนะคะ
ทำให้ตอนนี้ยอดผู้เสียชีวิตยังคงที่อยู่ที่ห้าสิบแปดศพเช่นเคย

สถานการณ์ล่าสุดค่ะนายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโฆษกสบคนะคะแถลงข่าว
หลังการรายงานสถานการณ์การติดเชื้อโควิด สิบเก้า เมื่อวานนี้บอกว่า
จะมีการยกเลิกเคอร์ฟิลล์ค่ะ
โดยมีผลตั้งแต่วันที่สิบห้ามิถุนายนเป็นต้นไปนะคะ
แต่ว่ายังมีการงดการเดินทางเข้าราชอาณาจักร
ทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศนะจ๊ะยังต้องห้ามกันอยู่นะคะ
เนื่องจากว่ามีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นการนำเชื้อโควิด สิบเก้า เข้ามาในประเทศกันอยู่นะคะ
แต่ทั้งนี้การยกเลิกเคอร์ฟิลล์เนี่ย
ควบคู่ไปกับการผ่อนคลายมาตรการในระยะที่สี่นั่นเอง
ซึ่งหลายคนส่งมาว่านี่แหละเป็นอีกหนึ่งความสุขนะคะ
ก็เป็นกลุ่มกิจการที่มีความเสี่ยงสูงต่างนั่นเองนะคะ
ต้องบอกแบบนี้ผ่อนคลายเฟสสี่แล้วไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยเข้าสู่เฟสสี่ผ่อนคลายไปแล้ว
ทำอะไรก็ได้ยัง คือยกเลิกเคอร์ฟิลล ยังใจเย็น
แต่ว่าพรกรฉุกเฉินยังอยู่ค่ะคุณผู้ชมนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วก็คือกิจการต่างที่มีความเสี่ยงก็เริ่มแบบปลดล็อก
คนที่หิวตอนห้าทุ่มเที่ยงคืนจะได้หาอะไรกิน
ถูกต้องนอกจากจะแบบว่าทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปในบ้าน

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ฝากย้ำเตือนกันด้วย
ถึงแม้ว่าจะปลดล็อกไปมากมายขนาดไหน
ในการดำรงชีวิตปัจจุบันนี้นะจ๊ะ จ้ะ เรื่องของโควิด สิบเก้า พอมันมามันก็ทำให้หลายๆคนหลายๆอาชีพได้รับผลกระทบถูกไหมน้องใบตองถูกต้องก็ได้รับ
ผลกระทบกันเยอะแยะมากมายนะคะคุณผู้ชมเรารวบรวมเรื่องราวหลากหลายอาชีพนะคะที่ได้รับผลกระทบจากช่วงโควิด สิบเก้า แล้วแบบงานเงินก็ไม่ค่อยมี
คือแต่บางคนเขาบอกว่าถึงแม้จะได้รับผลกระทบมากมายขนาดไหน
เขาไม่ย่อท้อนะเขาพลิกจากวิกฤต
ให้มาเป็นโอกาสในการสร้างอาชีพใหม่มากมาย
ไปดูกันว่ามีอาชีพอะไรกันบ้างค่ะ
โอ้ พลิกวิกฤต ผันชีวิตใบตองอย่าบัง
แม่มองไม่เห็นก็บอกเดี๋ยวอ่านให้ฟัง
คือต้องบอกว่าในช่วงนี้หลายคนพลิกวิกฤตผันชีวิตมาสร้างรายได้
จากอาชีพที่ได้รับผลกระทบกันเยอะนะคะ
ไปดูกันดีกว่าเรามัดรวมมาแล้วนำเสนอมาแล้ว

แต่เดาออกไหมว่าเขาทำอาชีพอะไรมาก่อน

ที่แบบว่าโชว์มายกลโยนอย่างนั้น

เขาเป็นบาร์เทนเนอร์บาร์เทนเนอร์หนุ่ม
บาร์เทนเดอร์หนุ่มจากโรงแรมห้าดาวเลยนะคะ

อายุสี่สิบหกปีแล้วนะคะก็
คือปกติเขาทำงานอยู่ในโรงแรมใช่ไหม
แล้วก็ในสถานบันเทิงมากมายใช่ไหมคุณ
บาร์เทนเดอร์เขาต้องชงต้องโชว์ต้องควง

คือเขาบอกเขาเก่ามากนะคุณ
เพราะว่าเขาอยู่ในสายอาชีพนี้มานานมาก

เอาจริงถ้าไม่เก๋าเนี่ยควงแบบเมื่อกี้ไม่ได้

หกนะโดนหัวนะให้คุณลองไหมล่ะ
แต่ว่าเขาก็เป็นคนนึงที่ได้รับผลกระทบ

ก็มีอาชีพเป็นพนักงานขายทัวร์ต่างประเทศ
คือบริษัททัวร์ก็ปิดตัวใช่ไหมคะช่วงนี้
รายได้ของเขากับภรรยาเนี่ย
เคยมีเป็นแสนนะต่อเดือน
มันหายหายวาบไปเลย

ตัวเขากับภรรยาก็เลยตัดสินใจมาเปิดร้านเองดีกว่า
เป็นร้านกาแฟโบราณชื่อว่าร้านบาลาล่า
เฮ้ยชื่อร้านชื่อดีชอบ
แล้วก็นำลีลาการควงขวดการชงเครื่องดื่มต่าง
ก็เลยทำให้ดึงดูดลูกค้าได้เพิ่มมากขึ้นและเป็นที่น่าสนใจด้วยนะคะ
เก๋มากเลยนี่เป็นแบบการพลิกวิกฤตมาเป็นโอกาสที่ดีมาก
ต่อไปอาจจะขายเป็นอาชีพหลักเลยก็ได้เหมือนกันนะต่อกันที่อีกหนึ่งอาชีพนะคะ
เมื่อลิเก ต้องมาขายหมูปิ้ง ถึงข้าวยุคเข็น เจือมาเป็นพ่อค้า เปลี่ยนอาชีพก่อนนะ
ใส่ชุดคมคำทำหมูปิ้งขายเปลี่ยนตามสไตล์ เติมต่อ
ทานได้ทุกมื้อซื้อได้ทุกเมื่อถ้าหิวก็มาหาเจือลูกจอง ปิ้งอยู่ก็คงไม่ร้องเพลงอยู่ เขา โชว์เขาโชว์ให้ฟังเพราะว่านี่คือคุณทองเจือช้างเนียม ใช่ร้องนานขนาดนี้หมูปิ้งไหม้ หมดแล้ว
ที่หลายคนรู้จักกันในวงการลิเกว่า
ตลกฟันไม่เหลือเจือลูกจอนี่
ต้องผันตัวค่ะมาขายข้าวเหนียวหมูปิ้งแทน
แล้วก็ขายอยู่ที่บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อสามแยก
เข้าวัดธรรมามูลอยู่ที่อำเภอเมืองชายนาฏนี่แหละ
พี่ทองเจือเล่าให้ฟังบอกว่าช่วงนี้งานลิเกถูกยกเลิกหมด
ทำให้สมาชิกในวงกว่าสามสิบชีวิต
ต้องแยกย้ายไปหาอาชีพทำเพื่อประทังชีวิตกันก่อน
ขอแบบธรรมดาได้ไหมน้องใบตอง
ตัวเขาเนี่ยก็เลยมาขายข้าวเหนียวหมูปิ้งก็แล้วกัน
อย่างที่เห็นลีลาการขายหมูปิ้งนี่ไม่แพ้กัน

ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะอุดหนุนพี่เขาได้นะจ๊ะ
จบจากลิเก ฮะไป หมอลำกันบ้างดูซิว่าเขาขายอะไร จ้ะไปไหนจ๊ะดังศิละของพี่สบายถึงเป็นกระต่ายไม้ฉันก็ยอมซ้อมเมื่อใดสรนเมื่อใดสรนปังกำมนฟ้ากระต่ายยัง

หมื่นอะบอกเลยว่าขายดิบขายดีมากโอ้โหถือว่าเป็นอีกหนึ่ง
เอ้ายังไม่หมดอาชีพสุดท้ายไปดูแดนเซอร์แดนเซอร์
ไม่ได้เต้นแล้วเขาจะไปเล่นอะไรกันทีนี้

ออก ให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอก มันแน่นอก ต้องยกออก เรื่องใหญ่อย่างเงี้ยบางยังไงก็ยิ่งกระชอก อื้อฮือ โอ้ หายใจไม่ออก
มันแน่นอกเหรอหรือมันแน่นกระสอบหรือยังไง

กลัวทุเรียนหล่น หล่นใจหัว

เก่งจริงเพราะว่าเหล่าบรรดาแดนเซอร์พวกนี้

ป๋า ป๋าต๋อย ป๋าต๋อย จ้า
ต๋อยมีอะไรให้หนูทำไหม

ด้วยความที่ป่าแกเป็นเจ้าของสวนที่จังหวัดระยอง
มาช่วยป่าแล้วกันป่ามีงานให้
มารับทุเรียนไหมให้วันละพัน
โอเคป่า วันละพันนะ
ทุเรียนเดี๋ยวจะทำให้ดู
แล้วเนี่ยเห็นไหมน้องเขาเนี่ยฝีไม้ลายมือในการรับทุเรียน
เก่งกันทุกคนผู้ชงผู้ชายยืนดูตาค้าง
จริงคุณยังทำไม่ได้แบบนี้บอกเลย
ไม่เลือกงานไม่ยากจนนะจ๊ะ
นี่แม่นนะ
ตาค้างอยู่ โอ้โหก็ตาค้างค่ะอย่ามุดดูนาน